คุณผู้ชมคะจะพาไปดูงานงานหนึ่งค่ะงาน
งานนี้ตกแต่งด้วยดอกไม้สีม่วงล้วนเลย
แล้วก็มีผู้หญิงใส่ชุดไทยสีแดงมาร่ายรำมีการแสดง

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมงานงานนี้เนี่ยนะคะ
เป็นงานของนายธีรพัฒน์วงอรินอายุ สี่สิบสาม ปี

แล้วก็มีรางวัลผลงานมากมายเลยนะคะ
ซึ่งคุณธีรพัฒน์เสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตจากโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ดังนั้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือขบวนแห่ศพสู่ป่าช้า
แม่คำมีรัตนปัญญาที่ตำบลแม่คำมี
อำเภอหนองม่วงไข่ที่จังหวัดแพร่

เพราะว่างานศพงานนี้แปลกตาไปกว่างานศพอื่น
นี่ค่ะอย่างตอนที่ขบวนศพกำลังเคลื่อนเข้าป่าช้า
แทนที่จะมีพระสงฆ์นำหน้าปกติใช่ไหมคะ
เราก็จะเห็นเมื่อสักครู่ก็มีผู้หญิงใส่ชุดไทยสีแดงสิบคน
หาบตะกร้าใส่ข้าวตอกดอกไม้
แล้วก็บนรถศพก็มีผู้ชายสี่คน
แต่งเป็นชุดไทยยืนคุมหีบศพแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
ทีนี้พอขบวนเข้ามาในป่าช้าแล้ว
สาวเขาก็จะเอาข้าวตอกดอกไม้โปรยไปตามถนนที่หน้าเมน
แล้วก็ตกแต่งเป็นฉากขนาดใหญ่ปิดเมนเอาไว้นะคะ
แหวกทางขึ้นเมนด้วยผ้าสีม่วง
และที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศในงานเป็นสีม่วง
ตกแต่งด้วยดอกไม้สดสีม่วงล้วนนะคะ
มีรูปของนายธีรพัฒน์ติดเอาไว้บนฉาก
ด้านพื้นดินก็ปูด้วยผ้าสีขาวแบบที่เห็น
หลายคนที่มาในงานแขกเรือต่าง
เขาก็บอกว่าแปลกตาไม่เคยเห็นงานศพแบบนี้

ใช่ค่ะก็คือถ้าพูดถึงพิธีวางผ้าไตรบังสกุล
ปกติแล้วผู้ชายมักจะเป็นคนถือพานที่ใส่ผ้าไตร

แต่เนี่ยค่ะภาพที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นก็คือเป็น
สาวสวยแต่งชุดไทยสีแดงสวยงามรูปร่างเท่ากันหมดเลย
เป็นคนถือพันผ้าไตรบางสกุลเดินมารอแขกผู้ใหญ่
ที่ได้รับเชิญมา๒๐คน
ซึ่งนายวรวัตรเอื้ออภิญกุลอดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานในการวางผ้าไตร
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้

ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของพิธี

กับแขกที่มาร่วมงานอย่างที่สุดเลย
สาวแต่งชุดไทย สามสิบ คน
ออกมาแสดงหน้าเมนสามชุดด้วยกันนะคะ
ก็นี่แหละค่ะร่ายรำฟ้อนรำสวยงามอ่อนช้อย
และชุดสุดท้ายเนี่ยเป็นชุดรำโปรยข้าวตอกดอกไม้

มาก นะครับเมื่อสักครู่ดูแล้วเหมือนแบบอยู่สวงสวรรค์อะไรอย่างนี้นะครับ
หลายคนที่เห็นการจัดงานศพแบบนี้

ก็ไปสอบถามกับนางสาวสมสมัยมูลบัวพา
ก็บอกว่าผู้ตายเป็นเพื่อนรักเลย
ทีนี้เมื่อเพื่อนเสียชีวิต
ก็เลยวางแผนจัดงานศพนี้ขึ้น
เพราะว่ารู้ใจเพื่อนที่เสียชีวิต

เดี๋ยวไปฟังเสียงเพื่อนสนิทของผู้ตาย
ที่จัดงานศพให้นะคะ
อยากจะส่งเพื่อนรักไปอยู่สวงสวรรค์นะคะ
เหมือนส่งขึ้นสวงสวรรค์

อันนี้เราเรามาทำเองทั้งหมดเลยนะ
ก็ร่วมกันแนวคิดกับเพื่อนนะคะ

เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลย
แล้วหมายหมายถึงว่าคนที่เสียชีวิตนี่ เป็นเพื่อนสนิทค่ะ

ก็บอกว่าบรรยากาศเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์
ทุกอย่างตกแต่งด้วยความวิจิตรสวยงามจริงนะคะ
ทีนี้ก็ไปสอบถามแม่เท่าป้ออายุเจ็ดสิบหกปี
เป็นชาวบ้านหนองม่วงไข่ที่ไปร่วมงานศพนี้ด้วยค่ะ

การให้สาวถือพานผ้าไตรบางสุกุลแบบนี้

เพราะว่าตั้งแต่แม่ป้อเกิดมาจนตอนนี้ เจ็ดสิบหก ปี
เห็นผู้ชายตลอดเลย
แต่แม่เท่าก็บอกนะคะก็ถือว่าดีนะ
เพราะว่าจริงแล้วประเพณีที่แท้จริง
เขาก็ไม่ได้กำหนดไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นผู้หญิง
หรือว่าผู้ชายในการถือพานผ้าไตรบังสุกุล
แต่เห็นว่าสิ่งที่เห็นในงานวันนี้มันแปลกตานะคะ